ก็มีโอกาสที่จะต้องพบทีมชั้นนำจากเอเชีย
แต่ก็ยังได้รับข่าวดีนะคะว่าไทยค่ะได้รับสิทธิ์เป็นหนึ่งในสี่ชาติ
ที่ได้เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันรอบคัดเลือกด้วยค่ะ
ประกาศรูปแบบการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย
อายุไม่เกินยี่สิบสามปีรอบคัดเลือก
เพื่อที่จะคัดเอา สิบหก ทีมเข้าไปแข่งขันในรอบสุดท้ายที่จีน
ในช่วงเดือนมกราคมปีหน้า
โดยการแข่งขันในรอบคัดเลือกก็จะแข่งขันกัน
ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะ
เบื้องต้นตอนนี้จะมีทั้งหมด สี่สิบสอง ชาติ
แบ่งเป็นเก้าสายสายละ สี่ถึงห้า ทีม
ซึ่งก็จะแบ่งเป็นโซนตะวันตกห้าสาย

ซึ่งไทยค่ะก็จะแข่งขันในโซนตะวันออกนะคะ
ที่ตอนนี้มีทั้งหมด สิบเก้า ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน
โดยวิธีการคัดเลือกก็จะคัดเลือกเอาทีมแชมป์กลุ่ม
แล้วก็รองแชมป์ที่ดีที่สุดหกจากเก้าสายค่ะ
รวมกับเจ้าภาพเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายต่อไป

ก็มีไทยเวียดนามเมียนมาร์แล้วก็เกาหลีเหนือ
โดยทั้งหมดก็จะกระจายในสี่สายของโซนตะวันออกค่ะ
ทางนี้ก็มีการคาดการณ์ออกมานะคะว่าทีมไทยค่ะ
จะได้อยู่ในโถที่สองหากยึดจากผลงานการแข่งขันครั้งที่ผ่านมา
เป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติมาโดยตลอดค่ะ
และก็จะต้องพบกับทีมชั้นนำของเอเชียหนึ่งในสามทีม
ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีใต้หรือว่าออสเตรเลียอย่างแน่นอน
ซึ่งการจับสลากแบ่งสายนะคะก็จะมีขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ค่ะ
กรุงโกลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย
ก็จะได้ไปเล่นในรายการนี้ครั้งแรกนะคะ
ที่มีอังเดรวิลาสโบอาสนะคะอดีตกุญซื้อของเชลซี

โดยมีนักเตะชื่อดังอย่างฮาวแอลเคสันแล้วก็ออสการ์
แข่งขันวันนี้นะคะเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ซึ่งสุโขทัยค่ะมีนักเตะทั้งหมดสิบเจ็ดคน

ไม่มีพลธกรโทสันเทียเซ็นเตอร์ฮาฟ
ตัวหลักที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่
ส่วนที่เหลือก็จะยึดแกนหลักจากชุดเดิมค่ะ
เกมที่ชนะยาดานาบอลของเมียนมาร์
ไปห้าประตูต่อศูนย์ในรอบที่แล้ว
ก็จะนำมาโดยอามิต อโดรวิชนะคะ ดิยุฟบิรัม แล้วก็จอชบาโจค่ะ

ขณะที่ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะที่ทีมเมืองทองยูไนเต็ดค่ะแชมป์
กองหลังวัย ยี่สิบเก้า ปีชาวบราซิล
ล่าสุดค่ะก็ได้มีการออกมาเลื่อนการเปิดตัวออกไปก่อน
เนื่องจากว่าทั้งสองฝ่ายยังไม่สามารถตกลงรายละเอียดบางอย่างได้
แต่อย่างไรก็ตามแนวรับคนนี้